มาดูเรื่องเกี่ยวกับความจริงที่มันปรากฏขึ้นมาจากน้ำท่วม
น้ำลดต่อมันก็เลยผุดขึ้นมานะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ

อยากให้คุณผู้ชมดูภาพกันหน่อยว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนเดิม

เขาเป็นการทำกระเบื้อง

ใช่ค่ะหลังจากที่จุดนี้นะคะ
คือผิวหน้าของถนนมันหลุดร่อน

หลุดร่อนออกมาเป็นแผ่น

อ่า มันขนุนหรือแผ่นเครป อะไร

จากนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รู้ว่าถนนแถวบ้านผมนี่ได้มาตรฐานขนาดไหน
ทีมข่าวก็เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปยังคนที่โพสต์นะคะ

เขาบอกว่าเป็นถนนในบ้านห้วยธมตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
หลังจากถนนพังก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทราบเรื่อง
แต่ว่าตอนนี้หน่วยงานไหนก็ไม่เข้ามาซ่อมแซมให้เพราะจุดอื่นน้ำก็ท่วมเหมือนกัน

ทำให้ชาวบ้านห้วยธมหลังจากเห็นภาพแบบนี้
ถามว่าถนนต้องใช้ตามแบบนี้ไหมก็ต้องใช้ต่อไปนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ไหลลงไปข้างล่างเหมือนตามถนนตามที่เส้นเขาบอกนะ
ก็ขี่ตามปกตินี่แหละนะคะ
เขาบอกว่าภาพผิวยางล่าถนนบางขนาดนี้
มันไม่ได้มาตรฐานจ่ายร้อยอาจจะสร้างแค่สามสิบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นออกมา
เพราะว่าเกรงกลัวอิทธิพลท้องถิ่นนั่นเอง
แต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือการโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
เพื่อนำมาสู่การตรวจสอบต่อไปนะคะ
พาฟ้องอยู่แล้ว นะคะ ค่ะ